ก็มีผู้หญิงคนนึงเขาจอดรถแล้วก็นั่งอยู่ในรถเนี่ยค่ะ
อยู่ดีเหมือนแบบหายใจรวยรินเป็นอะไรก็ไม่รู้

สุดท้ายเสียชีวิตนะคะรถคันนี้
กู้ภัยฉะเชิงเซากับกู้ภัยทางหลวงมอเตอร์เวย์นะคะก็ช่วยปั๊มหัวใจ
เพื่อช่วยชีวิตนางสาวการสุชยาจีระธนิตศักดิ์อายุ สามสิบสอง เป็นทนายความค่ะ
คือเขาจอดรถอยู่ที่บริเวณมอเตอร์เวย์ค่ะ
เข้าชนบุรีที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ

กู้ภัยทางหลวงมอเตอร์เวย์ผ่านมาพอดี
แล้วเขาก็สังเกตว่าเอ๊ะแปลกเหมือนกับนั่ง

คือทุบกระจกช่วยเลยนะคะทุบกระจกฝั่งซ้าย
แล้วก็เปิดประตูเอาตัวนางสาวการสุชยาเนี่ย

คือตอนช่วยออกมาเนี่ยไม่มีชีพจรแล้ว
ก็รอรถกู้ชีพมารับตัวก็ปั๊มหัวใจไปเรื่อย

สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะช่วยไม่ได้นะคะ

ก็ไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
เป็นทนายความนะฮะ แสดงความเสียใจด้วยนะครับ นะคะ